ซึ่งรู้สึกว่าคนไทยเองตื่นตัวมากนะกับการเลือกตั้งครั้งนี้

ถูกต้องเพราะว่าคือเหมือนหลายคนรอคอยมานาน
คือบางคนมันเป็นความภาคภูมิใจนะที่แบบว่า
อายุเท่านี้แล้วฉันมีสิทธิ์เลือกตั้งแล้ว
เป็นไหมตอนครั้งแรกที่ได้ไปใช้สิทธิ์ลงเลือกตั้ง
แล้วหลายคนเขาก็อั้นไว้ว่าแบบมันจะถึงที่ของเขาแล้ว
แต่เขาไม่ได้เลือกสักทีก็เลยมีการตื่นตัวค่อนข้างมากนะคะ
วันนี้จะพาย้อนกลับไปดูหน่อยว่าในอดีต
คนไทยเราตื่นตัวกับการเลือกตั้งมากน้อยแค่ไหน
ติดตามพร้อมกันกับไทยรัฐ
การใช้สิทธิ์เลือกตั้งเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์

ในการแสดงออกถึงเจตนารมณ์ของประชาชนผู้เป็นเจ้าของประเทศ
ที่จะมอบความไว้วางใจให้ตัวแทนปวงชน

ประเทศไทยมีการเลือกตั้งมากกว่า ยี่สิบ ครั้ง
นับจากเปลี่ยนแปลงการปกครองปี สองพัน
คนไทยก็ตื่นตัวออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ไทยรัฐทีวีย้อนให้ดูสถิติการเลือกตั้ง

ซึ่งมีการเลือกตั้งทั่วไปเกิดขึ้น เจ็ดถึงแปด ครั้ง
คนไทยออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งเพิ่มขึ้นทุกครั้ง

ที่มีจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งออกมาใช้สิทธิ์ร้อยละเจ็ดสิบห้า
มาถึงการเลือกตั้งที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันห้า
มีผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ ห้าสิบเอ็ด ล้านคน
ถามว่าทั้งหมดนี้จะออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากน้อยแค่ไหน
มีปัจจัยหลายประการที่อาจส่งผล
ทั้งการขยายเวลาลงคะแนนเลือกตั้งเป็น เก้า ชั่วโมง
เริ่มเปิดหีบในเวลา แปด นาฬิกาและปิดหีบในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา
จากเดิมจะปิดหีบในเวลา สิบห้า นาฬิกา
รวมทั้งประเทศไทยห่างหายจากการเลือกตั้งมาเป็นเวลานานร่วม แปด ปี
ทางกรกตตั้งเป้าว่าเลือกตั้งปี สองพันห้า
รณรงค์ให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
ออกมาใช้สิทธิ์ร้อยละแปดสิบหรือประมาณสี่สิบล้านเสียง
นั่นหมายถึงจะมีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งสูงที่สุดเป็นประวัติการ